คุณผู้ชมคะยุคนี้สมัยนี้ต้องยอมรับนะคะว่าลูกทุ่งอีสานเนี่ยมาแรง มาก
ว่าเป็นยุคทองของพวกเขาและเธอเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีต้นสังกัดใหญ่
สังกัดอยู่ก็ตามนะคะขอให้มีแค่เพลงเด่นโดนเนี่ย
ก็สามารถที่จะมีแฟนคลับแบบถล่มทลายวันนี้มีใครกันบ้าง
รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะกับบทเพลงคำแพงของนักร้องหน้าใหม่
แซคชุมแพรที่ได้ฉลองความสำเร็จแบบถล่มทลาย
กับยอดวิวในยูทูปทะลุสามร้อยล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อย
แรงมากจริงนะคะคำแพง
ถูกต้องค่ะหลังจากเผยแพร่มาได้แค่สิบเดือนเองนะคุณ
ใช่คำแพงก็แปลว่าหญิงที่รัก

ส่วนที่สดร้อนเลยคุณก็เห็นจะเป็นผลงานเพลงใหม่สวรรค์ภาครัก
เพลงประกอบละครที่กล้องห้วยไร่ร่วมแสดง

ไม่มีใครไม่รู้จักลำไยหายทองคำ
เพลงผู้สาวขาเฟี้ยวปล่อยมาครบหนึ่งสัปดาห์ยอดผู้ชมจะแตะเจ็ดล้านวิวอยู่แล้ว
เรียกได้ว่าพุ่งกันวันละล้านวิวกันเลยทีเดียวนะคะแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น
ต้องยอมรับเลยนะคะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย
มันเป็นยุคของโซเชียลมีเดียจริงและถ้านักร้องลูกทุ่งเนี่ยมีเพลงดี
โดนความหมายแบบง่ายเข้าถึงง่ายบวกกับการทำการตลาดในโลกออนไลน์ที่ดีเนี่ย
ก็สามารถที่จะโด่งดังแบบถล่มทลายได้เลยไม่แพ้กลุ่มคนดังที่มีสังกัดใหญ่ๆ
นักร้องลูกทุ่งที่มีสังกัดใหญ่ตอนนี้ดังแทบสู้กลุ่มนี้ไม่ได้นะคุณ
การที่เราจะทำเพลงออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เงินทุนสูง
ว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีค่ายมีสังกัดที่มันโด่งดังมากมาย
แค่เพลงเนี่ยมันติดหูคุ้นหูฟังง่ายเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย
นี่ไงเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างของโลกโซเชียลที่ใช้ในทางบวก
ถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อย่าไปใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ถูกต้องไหมคะ
มันก็มีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ไม่ดีนั่นแหละนะ